ทางแพทย์ก็ว่าขอแจ้งว่าจะนำคนไข้ ไปทำการผ่าตัดดามเหล็กเพราะว่าเนื่องจากขาหักแต่รายละเอียดอื่นก็ไม่มีเขาบอกไม่เป็นไร
รับประกันได้ผมก็ไปดูร้อยเวรก็ยืนยันได้
คู่กรณีก็ยืนยันได้ว่าไม่มีเลือดเลย
แต่เมื่อเราอยู่ในโรงพยาบาลแล้วทำไมเสียเลือดเพราะอะไร

วันนี้ถามตรงจะคุยกันกับครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งจะเสียลูกไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ลูกชายประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เดือนสิงหาคมและของปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็ไปรักษาตามปกติค่ะ

คือจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคุณพ่อพยายามจะจัดการเองอยู่ระยะหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยมีการร้องเรียนผ่านสื่ออยู่หลายต่อหลายครั้งนะคะ
ในส่วนของความคืบหน้าไม่แน่ใจว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงแค่ไหน
เพราะคุณพ่อเองก็บอกว่าก็พยายามที่จะขอคำตอบจากโรงพยาบาลมาระยะหนึ่งแล้ว

ล่าสุดที่ไปร้องมาก็คือที่แพทยศภานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามสิงหาคมปีที่แล้วค่ะ
ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ชนกับแท็กซี่

แต่ว่าลูกชายของครอบครัวนี้เนี่ยขาหัก
ขาหักที่ต้นขาด้านซ้าย

คือเป็นการเข้าโรงพยาบาลไปดามขาตามปกติเลย
แต่ว่าในระหว่างช่วงค่ำคืนนะคะ
คือไปถึงเหตุเกิดประมาณสองทุ่มเสร็จ
แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลซึ่งไม่ได้อยู่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ

แล้วก็เริ่มที่จะเข้าไปผ่าตัดขาประมาณห้าทุ่มเศษ
ออกมาประมาณตีสองก็ยังไม่พบความผิดปกติ
แต่หลังจากนั้นค่อยนับมาเรื่อยเนี่ย
มีความผิดปกติเกิดขึ้นและเสียชีวิตในวันถัดมา

ท่านแรก ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

อีกสองท่านจากครอบครัวคือคุณพ่อของครอบครัวนะคะ
คุณสนทยาสุภานิษฐ์และพี่ชายซึ่งเฝ้าน้องชายอยู่ตลอดนะคะ
คุณสุรชัยสุภานิษฐ์สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

จริงเรื่องมันก็ไม่น่าจะมาถึงตรงนี้จริง
ใช่ไหมคะจากการที่ทนายรณรงค์ให้ข่าวตั้งแต่ตอนแรก
ก็มันไม่มีความซับซ้อนอะไรที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้
แต่เรื่องมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาตรงที่ว่า
ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็ทิ้งระยะเวลามาตั้งแต่สิงหาก็ร่วมครึ่งปีนะ

จนถึงตอนนี้คุณพ่อไม่ไหวแล้วไม่ยอมแล้วนะคะ

ตอนนี้จุดยืนของครอบครัวที่คุยกันเรื่องนี้เนี่ย
ต้องการอะไรที่สุดตอนนี้คะ
ก็คือว่าเราเองเรามาขอความเป็นธรรมให้ให้กับว่า
คือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีบุตรที่เราคิดเลยว่า
เขาไม่บุตรเขาต้องรับผิดชอบเพราะเขาเป็นผู้นำครอบครัว
ในเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยบุตรเขายังเล็กอยู่
แล้วก็เราคิดว่าเหตุจากการเสียชีวิตครั้งนี้
มันน่าจะมีการผิดพลาดไง ของทางโรงพยาบาล
แต่เขาไม่มีความรับผิดชอบที่จะ
หนึ่งไม่รับผิดชอบด้วยสองก็ไม่ชี้แจงด้วย ทำให้เราติดใจครับผม อืม
คือพูดง่ายนะถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องหมอนะคะ
ทนายรณรงค์ก็คือว่าทำไมแค่ขาหักถึงตายแค่นั้นแหละนะคะ
แล้วก็จากการที่ไปในแต่ละที่มีการชนสูตรถึงสามรอบด้วยกันนะคะ
ก็งงว่ามันไปสู่จุดที่ทำให้ลูกชายของคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง
เล่าก่อนวันที่สามสิงหาคมเกิดอุบัติเหตุเขาต้นขาซ้ายหัก แล้วไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลไม่มีไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมคุณพ่อ

แล้วก็เข้าผ่าตัดตอนประมาณห้าทุ่มเสร็จ

ตอนนั้นก็ได้คุยพูดคุยว่าเขาก็ยังพูดปกติก็คือ สอบถามรายละเอียดอะไรได้ ค่ะ
คือปวดหัวไหมไม่ปวดปวดท้องปวดอะไรก็ไม่มีอะไรไม่มีผิดปกติหรอก
แต่ว่าก็คือมีแน่นอนก็คือว่าแผลที่ว่าขาหักก็คือว่าปวด

คือไม่มีอาการอื่นประกอบเลยไม่มีหัวแตกไม่มีรอยถลอกหรือยังไง

ไม่มีอ่าไม่มีทีนี้พอเขาจะเข้าห้องผ่าตัดเพื่อดามเหล็กธรรมดาใช่ไหม

เข้าห้องผ่าตัดตอนประมาณห้าทุ่มเศษตอนนั้นคุณพ่อกลับบ้านแล้ว

มาเป็นคุณสุรชัยซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตาย

ก็หลังจาก ห้าทุ่มปุ๊บ
พยาบาลนำน้องผมเข้าห้องผ่าตัดเสร็จปุ๊บ
พอถึงช่วงเวลาตีสองน้องผมผ่าตัดเสร็จ
ก็ปกติทุกอย่างครับ

ตอนที่ออกจากห้องมาเนี่ยเขาพูดคุยปกติ

ก็บ่นว่าเจ็บขาอยู่นะ

ขาหักผ่าตัดขาแค่เจ็บที่ขา

น้องผมเริ่มมีอาการแน่นหน้าอก

ตอนที่ออกมานอนพักในช่วง๓ชั่วโมงนี้
อาการมันค่อยมา

ตอนระหว่างนั้นสามชั่วโมงก่อนเกิดอาการนี้

ก็หลับไปใช่ไหมคะ อ่า แล้วพอแน่นหน้าอก ใช่ครับ

บอกว่าหิวน้ำขอแห้งอยากกินน้ำมาก

สุดท้ายก็ผมก็เลยไปเรียกพยาบาล

เขาวัดความดันไม่ได้ความดันต่ำ

พยาบาลหันมาพูดกับคุณสุรชัยว่าอะไรบ้าง?

เพราะช่วงนั้นพยาบาลชุลมุนกันมาก
ครับผม ใช่ครับ มีสติ อยู่ครับ แล้วเขาก็เข็นไปเลย ระหว่างนั้นเนี่ยตัวผู้ตายเนี่ยรู้ตัวตลอดเวลา
มีสติอยู่ รู้ตัวตลอดเวลาแล้วเขาบอกอะไรกับพยาบาลบ้าง
บอกเจ็บ หิวน้ำคอแห้งหายใจไม่ออกอึดอัด
ดูกระวนกระวายไหม กระวนกระวายมากครับ
คือคำว่ากระวนกระวายลักษณะท่าทางของน้องชายเป็นยังไงคะ
ก็คือแบบฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดอะครับ
แต่ไม่ได้บ่นเรื่องขาบ่นแค่แน่นหน้าอก
ว่าหายใจไม่ออก เหมือน อ่าประมาณนั้นนะครับ อ่าอ่าหายใจไม่ออก เออ
เราหันไปดูน้องชายแล้วเราเจอหน้าซีดไหมคะ?
ตอนนั้นก็เริ่ม น่าเสียแล้วครับ

แต่ว่าไม่ใช่ว่าหน้าซีดปากซีดปากแห้งหรือมีอย่างอื่นที่เราพอจะเห็นได้ไม่มี

ก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็คือน้องผมสลบ ก็หลับไปเลย

หันมาพูดอะไรคุณสุรชัยไหมคะคุณสุรชัยเดินตามไปใช่ไหม

เขาหันมาพูดอะไรกับคุณสุรชัยบ้างไหมคะ?

คือว่าผมไม่ได้ตามไปแบบห่างกันระยะประมาณนี้ครับ ก็เห็นเห็นอยู่ว่า น้องผมโอเคนะ อืมอืมอา

ก็คือเขาคุยกับพยาบาลอย่างเดียว อ่า
ไม่ได้หันมาบอกเฮ้ยแบบช่วยโทรหาพ่อให้หน่อยเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่มี

ก็คือคุยกับพยาบาลบอกอาการกันไปใช่ไหม ใช่ครับ

ตอนนั้นประมาณเวลา

ทีนี้เขาออกมาบอกว่าน้องชายเสียชีวิตตอนกี่โมง
ยังครับยังยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น
มันพอว่าหลังจากเขาช็อกไป
อันนี้เขาโทรมาหาผมแล้วว่าว่าน้องอาการไม่ดีเกิดอาการโคม่าแล้ว
เขาก็เลยทางแพทย์เขาให้โทรหาพ่อเพื่อติดต่อมาดูอาการ
เพื่อจะมาพูดคุยมาถามว่าจะทำยังไงต่อไป

เหมือนแบบต้องให้พ่อมาอนุญาตว่าจะรักษายังไงเหมือนกับ

มีนายแพทย์คนนี้เข้ามาก็มาคุยกับผมว่า
อันนี้นะลูกคุณพ่อนะเกิดอาการโคม่า
เราก็ต้องการจะขอ ผ่าดูช่องท้อง
อาจจะมีอวัยวะภายในเนี่ยเกิดมีการผิดปกติหรือไม่ ค่ะ
เพื่อต้องการผ่าตัดดู

ตอนนั้นตอนที่คุณหมออธิบายแบบนี้

ความดันเริ่มต่ำก็ชีพจรเราดูจากนั้นก็รู้นะ
ทีนี้คุณหมอไปผ่านานแค่ไหนคะ
พอหลังจากที่ว่าผมเห็นสภาพลูกผมอย่างนั้นแล้วปุ๊บ

บอกผมรับไม่ได้ผมขออนุญาตกลับบ้าน

คุณแม่เขามาเฝ้า ทีนี้การรักษาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่สำเร็จถูกไหม แม่เฝ้าแล้วตอนนี้

แล้วลูกชายคุณพ่อเสียชีวิตตอนไหน?
ตอนวันที่ห้าเวลา สิบสามนาฬิกาเสร็จ
ถัดมาอีกสองวัน วันที่สามเกิดเหตุใช่ไหมคะ สองวัน
แล้วก็วันที่สี่รุ่งสางเข้าวันที่สี่สิงหาคมเนี่ยนะคะค่อยมีอาการ
แล้วก็ช่วงเช้านั้นก็ผ่าตัด

ผ่าตัดเนี่ย มันกินระยะเวลายาวไหม
แล้วตอนออกมาเนี่ยเหมือนผ่าตัดสำเร็จไหม?

มีความรู้สึกอะไรก็เหมือนเดิม สลบเหมือนเดิม ก็คือสลบ
สลบอยู่โดยที่คุณหมอออกมาบอกไหมว่า

ก็ ที่คุณหมออธิบายให้ฟังก็คือว่าเราไม่รู้นะว่า เป็นเพราะอะไร

ครับที่เขาไม่ฟื้นเนี่ย
จังหวะที่ไม่ฟื้นหมอบอกไหมคะ?
หมอบอกว่าที่หมอที่ผ่าตัดท้องเขาบอกว่าอาจจะมีอาการแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า
ในระหว่างที่คนสลบอยู่เนี่ยนะ อ่าทีนี้เขาสลบแปลว่า นั่นนะครับช่วงนี้
ตั้งแต่เข้าห้องไปตั้งแต่คืนรุ่งสางของวันที่สี่สิงหาคมเนี่ย

ของวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยคุณหมออธิบายอะไรบ้าง?

คุณพ่อคุณแม่เข้าไปดูเข้าไปเฝ้าหรือพี่ชายเข้าไปเฝ้าไหมคะ

ซึ่งในระหว่างที่เข้าไปดูเข้าไปเฝ้าคุณหมอหรือพยาบาลมาทำอะไรให้บ้างคะ
เขาก็ดูดูเกี่ยวกับเลือดนี่แหละครับเห็นเลือดและน้ำเกลือนะ

เขาดูอยู่เกี่ยวกันนั้นเพราะเราไม่รู้ทางการแพทย์อยู่แล้ว
แต่เขาก็ดูอยู่มีถุงเลือดถุงน้ำเกลือแล้วก็
ในจังหวะก่อนหมดลมนะในจังหวะก่อนหมดลมเนี่ย
เรารู้ไหมคุณหมอหรือพยาบาลเรียกไหมว่าเขาใกล้หมดลมแล้ว
เรียกครับเรียกเขาเรียกผมเพราะว่าผมเสียใจมาก
ผมร้องไห้อยู่หน้าห้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อคนสุดท้ายยังไม่ได้เข้าไปดูใจลูกซะ

ดูจากชีพจรใช่ไหมคือการที่การที่หมดลมไปช่วงบ่ายของวันที่ห้าเนี่ย
คือเป็นการดึงสายช่วยหายใจออกเหรอคะหรือยังไง

ไปแบบนั้น ทีนี้พอไปแบบนั้นขอปิดท้ายช่วงแรกของรายการ
หมอสรุปให้ฟังว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรคะ

โรงพยาบาลที่เรารักษาในเอกชนนะแต่พอเสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาส่งไปบางพลี

เขาพังบางพีอันอะไรเนี่ยนี่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ทางบางพีบอกว่ากรณีนี้ไม่ขอพิสูจน์ไม่ขอผ่าพิสูจน์ครับ

ครับผมแค่ชนะสูตรเบื้องต้นเฉย

อายุยังน้อยไม่น่าตาย

ส่งต่อให้ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นแค่ขั้นแรกในแง่ของการพิสูจน์นะ
เอาล่ะมันยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนการพิสูจน
เพราะว่าโรงพยาบาลบางพีแนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ครับ ทีนี้คุณผู้ชมคะสองที่หลังที่จะเกิดขึ้นในการชนะสูตรเนี่ย
คือที่โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งแล้วก็สองที่ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งเป็นที่มาของคดีนี้ว่าทำไมพ่อแห่ศพ
ทำไมพ่อมาร้องแพทยสภาและทำไมจนถึงตอนนี้พ่อไม่พร้อมจะคุยอะไรกับโรงพยาบาล
ที่เป็นต้นทางของเรื่องนี้แล้วสักครู่ค่ะ
ดมยาอยู่ไหม ไม่อยู่ คือ หมายถึงตอนนี้เหรอ คะ ตอนนี้ไม่อยู่ค่ะพี่ ฝากไว้เตียงห้าเดี๋ยว เตียงเตียงห้า ตอน ตอนนี้ อยู่ไหม ใช่
ดมยาคือใคร เป็นดมยาพาร์ทไทม์ค่ะ

ต้องเคลียร์ชัดเจนนะเคสแบบเนี้ย
มันมีที่ไหนเป็นพยาบาลเรื่องแค่นี้ บี พี เจ็ดสิบกว่า
ไม่โอเคมันก็ต้องระวัง ดมยาเป็นหมอ หรือเป็นพยาบาล
แล้วเป็นพยาบาลเนี่ยมีสิทธิ์เขาบอกว่า เอาง่ายๆนะ
ผลเสียเกิดยังไงเด็กยังอายุน้อยอยู่เลย
มันเป็นเคสไม่สมควรเกิดขึ้นนะ อยู่นี่วัดท่อทรายทุกหนึ่งอยู่นู่นวัดท่อทรายทุก
ผมว่าไม่ผ่านนะ
คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมได้ฟังเสียงไปเนี่ยเป็น
เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งนะคะที่คุณพ่อ

ทั้งในการเรียกร้องความเป็นธรรม

บางเศษเซี่ยวที่มี

เพราะว่าน้องอยู่ในโรงพยาบาลต้องสองวันกว่า

เขาก็เลยว่าประสงค์ดีกับเราเขาเลยมอบให้เรา
คลิปอื่นๆที่คุณพ่อยังไม่ได้ใช้เอามาจากไหนคะ ก็มาที่เดียวกันครับได้มาที่เดียวกัน ได้มาเยอะเขาให้ให้เยอะครับให้มาเยอะเพื่อที่เขาบอกว่าให้คุณพ่อไปสู้เพื่อความยุติธรรมเลย
เขาบอกว่าเลยว่าถ้าได้ส่วนนี้ไปน่าจะสู้ได้เขาบอกแบบนี้
ทีนี้สิ่งที่เราได้ยินกันเนี่ยนะคะ
เท่ากับว่ามันมีปัญหาตั้งแต่การดมยาสลบแล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งอันนี้เสียงในคลิปนะเราก็ว่ามันเป็นประเด็นประเด็นหนึ่งนะ

คือจากโรงพยาบาลพลีเนี่ยบอกให้ส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อชนะสูตรนะคะ
ที่โรงพยาบาลตำรวจสรุปว่าลูกคุณพ่อตายเพราะอะไรคะ?
ก็ตายเพราะว่าเสียโลหิตมาก
บาดเจ็บช่องท้องและขาซ้าย

ครับผมเพราะเบื้องต้นอันนี้มันก็มีครับมีมีโชว์ได้เลยครับอ่า

ทีนี้พอนิติเวชตำรวจเสร็จทำไมยังไม่จบอะพ่อ
ทำไมทำไมถึงมีโผล่นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอีกอะคะ

ถ้าเราจากอุบัติเหตุเบื้องต้นที่เราเห็นกันทุกคนว่า

มันก็น่าจะมีการผิดปกติแล้วในการรักษาแล้ว

หลังจากนั้นวันหนึ่งเราก็เลยส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพราะอันนี้พ่อตัดสินใจเองใช่ไหม ใช่

แรกจากบางพลีมาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย

พ่อเห็นเอกสารแล้วรู้สึกมันผิดปกติ
พ่อตัดสินใจไปที่นิติเวขออภัย
นิติวิทยาศาสตร์ยุติธรรมอีกที
ใช่ครับแต่ว่าการที่ผมจะไปนะ

มันก็จะมีแพทย์บางท่านในโรงพยาบาลนี้เขาแนะนำ
โรงพยาบาลแรกเลยนะ
คำแนะนำว่า คุณพ่อนะคุณพ่อตอนนี้ผมรู้ว่าคุณพ่อเสียใจมาก
แต่คุณพ่อต้องประมวลภาพ

ประมวลภาพว่าหลังจากที่ลูกคุณพ่อเนี่ย

และจนถึงมาเสียชีวิตเนี่ย
คุณพ่อคิดว่าลูกคุณพ่อจะตายไหม

เดี๋ยวนะคนที่พูดเนี่ยเป็นหมอ

คิดว่าใครก็แล้วแต่แต่อยู่ในโรงพยาบาลแรก

แล้วพอมาที่นิติวิทยาศาสตร์

ก็เสียโลหิตมากนะก็คือว่าเขาบอกว่า

ตั้งแต่ศีรษะยันเท้าเนี่ย

ถามได้ว่ามันสมอง

หัวใจอะไรอย่างนี้บอบช้ำไหม
ม้ามตับอะไรพวกนี้เขาบอกเขาให้ทำถามเลย

แล้วแล้วก็ตรงเนี้ยทาง

จากการอุบัติเหตุครั้งนี้ครับบอกว่า

อันนี้อันนี้

ทาง กระทรวงยุติธรรมนิติวิทยาศาสตร์

ทีนี้มาถึงเรื่องของคดีคุณพ่อน่ะเก็บศพน้องไว้ครึ่งปี

ก็ความจริงแล้วที่ผมเก็บศพเนี่ย ตอนแรกเลย
เพราะว่าหลังจากที่ทำการทางวิทยาศาสนาคือสวดสวดพระธรรมไปสี่คืน
ผมก็เคยไปขอประวัติรักษาผู้ป่วยจากโรงพยาบาลก็คืออันนี้เล่มนี้นะครับผม ค่ะ
แล้วแต่ทางโรงพยาบาลเขามีข้อของเขาว่าข้อปฏิบัติเขาว่า
จะได้คุณพ่อต้องได้ สามถึงห้า วัน
พอผ่านไปถึงวันที่สิบก็คือวันที่สี่แล้ว
ผมก็ทางโรงพยาบาลโทรบอกว่าประวัติของคนไข้ตอนนี้ได้แล้วนะครับ
คุณพ่อมารับได้เลยช่วงเวลาระหว่างการทำงานตามเนี่ย
แต่ผมก็เลยบอกปลายสายว่าตอนนี้วันนี้ผมไม่ว่างนะครับ
วันนี้ผมจะชำระกิจศพลูกผมผมขอเป็นพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด
แล้วผมแต่จริงแล้วผมไม่ได้ชาปนกิจผมนำศพลูกผมแช่แข็ง

ตอนนั้นนะตอนนั้นเรายังไม่มีพยานหลักฐานไง เราต้องเก็บไว้ก่อน
เพราะเราที่เรารอคือเรารอผลรายงานชนะสูตรของสองที่
ค่ะ ตัดสินใจเก็บเพราะว่าพ่อคาใจมากทำไมลูกตายทั้งที่แค่ขาหัก

ทีนี้คำถามคือว่ามันมาถึงจุดที่ลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องด้วยเสียงที่ดังขึ้น
ทำไมต้องเอาศพลูกมาทำไมต้องไปร้องแพทยสภามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ

ในใจเขาคิดว่าในเมื่อลูกเราเสียชีวิตไปแล้วเขาทางเราไม่ได้ไปติดต่อเขา
แต่ว่าทุกอย่างเมื่อเราได้มาครบแล้วเนี่ย
เราก็จะเริ่มเตรียมเตรียมเอกสาร
ได้ผลชนสูตรจากสองสถานที่มาประกอบกันแล้ว
แล้วก็มีผู้หวังดีที่ให้คลิปมา
เราก็เอาคลิปในส่วนนี้มาให้ทางแพทย์ อธิบายเอาให้เราฟัง
ทางแพทย์เขาอธิบายมาว่าโอเคคิดนี่มันน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ
คุณพ่อสามารถเดินเนินทางคดีได้เพราะว่ามันมีพยานหลักฐานสำคัญ
เอาตั้งแต่ตอนที่เริ่มเป็นข่าว
ใช่ไหมเพราะคุณพ่อเก็บมาเป็นครึ่งปีนะ

เอาตั้งแต่เริ่มเป็นข่าวได้คุยกับโรงพยาบาลที่หนึ่งหรือยังคะ
ตั้งแต่เริ่มเป็นข่าวอ่าพอเริ่มข่าวเริ่มจะมีแล้ว
หลังจากที่เราแห่ศพลูกไปที่โรงพยาบาล
วันนั้นได้เข้าไปคุยกับทางด้านผอ.

หลังจากเขาได้การเทคโอเวอร์ของโรงพยาบาลมา
วันที่หนึ่งตุลาเขาบอกเขารับหน้าที่วันที่หนึ่งตุลาค่ะ
แล้วตอนนี้เขาจะรับเรื่องเราไว้

แล้วเขาจะดำเนินก็คือว่าจะไป

เขาจะเสนอผู้ใหญ่ให้ก็คือว่าเจ้าของ

ขั้นตอนมันไปถึงแพทยศภาแล้วที่พ่อไปร้อง

คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ว่าเอาอย่างไรต่อสำหรับคดีนี้

แต่ที่มีอยู่ในมือแล้วยังไม่ได้เปิดเนี่ย

คลิปที่ได้เนี่ยทั้งเสียงทั้งภาพ
ทั้งแบบมีภาพด้วยเนี่ยนะคะก็คือจาก

ใช้ถ้าเกิดแล้วว่าทางโรงพยาบาล

ตอนนี้ที่โรงพยาบาลที่แรกน่ะ
มีคนติดต่อมายัง?

เพื่อจะชี้แจงด้วยชี้แจงในการเสียชีวิต

การพูดคุยในการเยียวยา

คนที่โรงพยาบาลแรกที่ว่านี้เนี่ย

ต่อมาก็มีผอโรงพยาบาล
แล้วก็มีแพทย์คนไข้ที่รักษาลูก

ค่ะแล้วมีใครอีกไหมคะ
อาจจะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เก็บฝ่าย

เป็นเจ้าหน้าที่ที่อาจจะดูแลเกี่ยวกับ
ไม่ไม่ทราบ ไม่ทราบเราไม่ทราบนะ

ทีนี้มาที่ทนายรณรงค์ค่ะ

คือเพราะว่าดูแล้วทางฝั่งโรงพยาบาล

พอเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ยเขาติดต่อมา
แต่เอามาถึงจุดที่เขาติดต่อมาแล้วเนี่ย
คือจะเจรจากันว่าอะไรอย่างไร
ขอคำชี้แจงขอคำตอบ
อาจจะมีการเยียวยาชดเชยแล้วก็จบหรือยังไงคะ?

ต้องบอกให้ได้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นความประมาทหรือมันเป็นเหตุสุดวิสัย

ทีนี้ตอนที่ไปร้องแพทยศภาต้องการอะไรคะ?
ต้องการให้ตรวจสอบว่าการรักษาได้มาตรฐานหรือเปล่า
และต้องการให้อาจารย์หมอเนี่ยอาจารย์แพทย์เนี่ย

ถ้าดูจากนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม

แต่ว่าเราต้องการจากคนที่ดูแลเจ้าแรก
ใช่ครับ ใช่ไหมคะทนายรณรงค์เอาจริงๆนะตอนนี้คือ
คงจะไม่มีการปล่อยหลักฐานหรือข้อมูลอะไรแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็ติดต่อมาแล้วนี่น่าจะจบแค่ตรงนี้ไหมคะ

อ่าแล้วประเด็นของข่าวนี้ที่มันมีขึ้นมาเพราะอะไร?
พ่อเขาไม่รู้เลยว่าลูกเขาตายเพราะอะไร

ตลอดครึ่งปีที่เอาศพไว้กลางบ้านเนี่ย

จุดเริ่มต้นมันมาจากคุณหมอท่านหนึ่ง
ผมรักษาตามปกติแล้วถ้าไม่พอใจก็ไปฟ้องเอา

ก็อาจจะมีนะว่าวันนั้นที่ลูกเรา
ลูกผมได้อาการโคม่าไปแล้ว

ผมคุณพ่อครับผมรักษาเต็มที่แล้ว
ก็ทำด้วยความเร็วก็คือพยายามเต็มที่แล้ว

แต่มันก็อาการลักษณะนี้

แต่ถ้าคิดว่าผมรักษาผิดพลาด

เขาพูดด้วยน้ำเสียงยังไงคุณพ่อ

เหมือนเราก็ไม่รู้ว่า

เราก็ได้แค่รับฟัง ค่ะทีนี้ค่ะทนายรณรงค์ขอปิดท้ายหน่อยคือตอนนี้ทนายรณรงค์ต้องการให้คุณพ่อเขาได้คุยกับใครบ้างลองลองเรียง หมอ
เจ้าของไข้ หมอเจ้าของไข้ซึ่งก็ติดต่อมาแล้วถูกไหม อ่าแล้วไงต่อคะ ถูกต้อง นั่นแหละครับ คนเดียวเลยครับ

จะคุยเฉพาะพ่อเขาแบบลับก็ได้

ถ้าพ่อเขาโอเครับได้หรือรับไม่ได้
เผาศพลูกไหมแล้วแต่ทางพ่อเลย

คือก็ไม่ต้องถึงกับฟ้องศาลกันก็ได้ถูกไหม

แต่ว่าคนตายมันมีลูกอีกสองคน

วันนั้นไปเจรจาที่โรงพยาบาล

เด็กสองขวบมานั่งเคาะกระจก

แต่ถ้าเขาเจรจาแล้วหลักฐานอื่นจะเอามาปล่อยอีกไหมคะ?

อืมทีนี้ในส่วนของคดีนี้เนี่ยนะคะที่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาเพราะอะไรคะ อืม
เลยทำให้ดูยุ่งยากซับซ้อนและไม่มีใครอยากช่วยด้วย
ขอคำถามสุดท้ายคืออยากคุยกับหมอเจ้าของไข้
แต่ฟังเฉพาะคลิปที่ปล่อยไปเนี่ยนะคะคือเหมือนมันมีปัญหาที่คนดมยาด้วยป่ะ
ต้องมีคำอธิบายทุกขั้นตอนทุกกระบวนการ
แต่ก็คือเหมือนกับเรารวมอยู่ที่หมอเจ้าของไข้ถูกไหมคะ
ส่วนจะไปไล่เบี้ยว่ามันอยู่ที่การรักษาในขั้นตอนไหน

คุณผู้ชมคะเรามาถึงท้ายสัปดาห์ที่เรียนคิดว่า
เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าได้คุยกันน่าจะจบนะ
คิดเอาเองนะคิดเอาเองว่าน่าจะจบ

แล้วถ้าจบก็คือขอให้จบอย่างที่ ควรจะเป็นนะคะคุณพ่อ

แต่ถ้ามีปัญหาอะไรสื่อยังช่วยตามอยู่

วันนี้ขอบคุณทั้งคุณพ่อพี่ชายนะคะแล้วก็ขอบคุณทนายรณรงค์นะคะ

เดี๋ยววันจันทร์เรามาใหม่นะคะทุ่มสิบนาที